เตือนภัยอีกหนึ่งที่แล้วกันลักษณะคล้ายกันเลยนะคะ
น่าจะเป็นโรคจิตผู้ชายคนนี้ค่ะเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะคะ
แล้วเดินไปวนมาแบบนี้อยู่หลายครั้งอยู่ด้านหลังพนักงานที่อยู่ในร้าน
พนักงานที่อยู่ในร้านก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะอะไรอยู่ข้างหลัง
ไปแวบมาทำไมไม่ไปสักทีหรือเรียกไปจ่ายเงินอะไรก็ได้สักอย่าง
ทำวนไปวนมาอยู่แบบนั้นเธอก็เลยได้โทรศัพท์มือถือเลยค่ะ
กดแล้วก็ตั้งไว้ถ่ายภาพที่ได้น่าตกใจมากไปดูพร้อมกันค่ะ
มือไม่ว่างเลยนะพ่อโอ้โหเดินสไลด์หนอนเดินไปเดินมา
แล้วน้องเขาก็สติดีนะเขาเห็นแล้วล่ะว่าผู้ชายคนนี้เดินวนไปวนมา
เขาก็เลยตั้งกล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายซะเลยเขาไม่คิดจริงนะคะว่า
จะได้ภาพแบบนี้ออกมาคือเขากะว่าจะถ่ายเพื่อที่จะดูพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้
ถ้าเกิดอะไรไม่ดีขึ้นเอ๊ะหรือว่าเขาจะเป็นโจรมาขโมยของในเคาน์เตอร์หรืออะไรสักอย่าง
คิดแบบนี้นะตอนแรกแต่ว่าสุดท้ายได้ภาพสไลด์หนอนมาแบบนี้นะคะ
จุดนี้คือร้านสะดวกซื้อแถวบางแวกค่ะพุทธมนตรสายสอง
พนักงานสาวเป็นผู้เสียหายนะคะโพสต์คลิปนี้แล้วก็ระบุข้อความเตือนภัยสังคม
ดูกันที่ภายนอกไม่ได้จริงดูกันที่ภายนอกไม่ได้จริงเพราะว่าผู้ชายคนนี้อายุไม่เยอะนะคะ
แล้วก็แต่งตัวดีด้วยเนี่ยนะคะเคยเจอแต่คนอื่นถูกกระทำ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาเจอกับตัวเองเธอให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวนะเธอเคยเจอแบบนี้สามครั้ง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่เธอเอะใจเห็นคนเดินไปเดินมาข้างหลัง
และเข้ามาใกล้ตัวเธอเรื่อยเธอก็ไม่กล้าทักไปว่าทำไมพี่มาใกล้
กลัวเขาอาจจะมาเลือกของหรือจะมาดูอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
เธอก็เลยตั้งกล้องมือถือถ่ายเอาไว้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ะ
ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่นู้นสิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ที่ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าหลังเกิดเหตุเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจทันทีเลยนะ
ไปทันทีเลยแต่นับจนถึงวันนี้แล้วเกือบเดือนหน่อยแล้วนะ
คดีไม่มีความคืบหน้าค่ะยังจับตัวผู้ชายคนนี้
เสื้อดำเสื้อฮูตเนี่ยยังไม่ได้เลย
เอาคลิปนี้มาโพสต์ในเฟซบุ๊คซ้ำเตือนภัยผู้หญิงให้ชาวเน็ต
ช่วยกันแจ้งเบาะแสคนร้ายซึ่งเธอเชื่อว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นคนในระแวกเดียวกันนั่นแหละนะคะ
ใครที่เห็นทรงผมรูปร่างโครงหน้าเนี่ย คุ้นชัด
ว่าเป็นคนแถวบ้านก็แจ้งตำรวจได้
เอาล่ะสติดีเหมือนกันนะน้องคนนี้นะ

แต่หน้าเขานิ่งมากเลยนะทำเป็นจัดของเนียนไปอะ